วิถีชีวิตของชาวบ้านที่มหาสารคามกันหน่อยบอกว่า
ม่วนคักม่วนแน่เพราะว่ามาทอดแหเพื่อการกุศล
นี่ งานใหญ่คุณดูบึงเขาก่อน โอ้ยใหญ่ ใหญ่
ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีล่ะพ่อแม่พี่น้อง

โพดโพแปลว่ามากมายมหาศาล
ที่นี่คือหนองน้ำสาธารณะน้องใหญ่
สมชื่อไหมล่ะใหญ่จริงอยู่ที่บ้านนาเหล่าตำบลหนองไห่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
งานนี้มีบรรดาเซียนปลารุ่นเล็กรุ่นใหญ่

แล้วมาจับปลาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็มากมายอีกเช่นกัน
งานนี้ดูคุณคะมีหมอลำนะจ๊ะ
หมอลำมาร่วมสร้างสีสันในงานด้วย
แล้วปลาที่จับได้ก็หลากหลายมากมายนะคะ
จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ามันเป็นอีกหนึ่งงานมหากรรม
เพื่อการกุศลที่เขาจัดขึ้นมานะคะ
มีคนที่มาร่วมจับปลากว่าพันคนค่ะ
แต่ละคนก็นำอุปกรณ์ที่ตัวเองคุ้นเคยมาอย่างเช่นแหนี่แหละนะ
เอามายืนประจำจุดก็คือมีแพร่ปลาทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบแพร่ค่ะ
คนที่จะมาร่วมงานนี้ได้เอออย่าเพิ่งสนใจน้องแดนเซอร์มากนะ
ให้น้องเขาเต้นไปคุณก็ฟังดิฉันไปด้วยนะคะ
ก็คือว่าเขาจะต้องมีการมาลงทะเบียนก่อน
มูลค่าการลงทะเบียนคือ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ซึ่งรายได้ทั้งหมดนี้จะนำไปพัฒนาหมู่บ้านวัดโรงเรียน

คุณคะคือเนี่ยดิฉันดูมาตั้งนานยังไม่เห็นเขาจับปลาเลยค่ะ
บอกแล้วอย่าเพิ่งสนใจแดนเซอร์นักร้องให้ฟัง
ฉันว่านะโปรดิวเซอร์กับตัดต่อเราต้องชอบ

ก็ไม่อยากดูจับปลาเขาอยากดูแต่นักร้องกับแดนเซอร์ค่ะคุณ
ก็ต้องบอกว่าเข้าใจเขาแหละที่เขานำเสนอเรื่องนี้
เพราะว่าคุณชนะเนี่ยโทรมาฝากเอาไว้

เขาบอกว่าอย่างนี้

ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
คุณวิวัฒน์อินชัยวงศ์เข้ามาเป็นประธานเปิดงาน

ดูปลานี่ปลานี่เต้นตามจังหวะเพลงหมอลำ

มีทั้งปลานินปลาหมอปลาน้ำจืด
ที่เขาเลี้ยงกันเอาไว้ที่นั่นแหละคุณผู้ชม
ปลานวลจันทร์ปลายี่สกปลาตะเพียนปลาดุก

นั่นแหละนะคุณผู้ชมนะเขาเรียกว่ามากมายหลากหลายจริงๆนะส่วนหนองน้ำแห่งนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วยกันดูแลบำรุงรักษานะแล้วก็จะหาพันธุ์ปลามาปล่อยในช่วงฤดูฝน เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนด้วยส่วนปลาที่จับได้เนี่ยแล้วแต่เลยนะชาวบ้านเอาไปขายก็ได้เอาไปกลับไปทาน ที่บ้านก็ได้บางคนมีอะใช่ ค่ะ โอ้โห เหรอ

นึกถึงต้มปลาซ่อนปลา